เรื่องนี้ค่ะเรื่องของเด็กสิบสี่ที่เอาปืนมา ครับ
แล้วดูสิคือเอามาโชว์เพื่อน เอามาอวดเพื่อน
ใช่เพื่อนมาที่บ้านแล้วก็นี่นี่ปืนปั้ง
มันลั่นใส่เพื่อนแล้วเพื่อนเสียชีวิตนะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือเด็กยังไม่รู้ไง
แล้วก็รีบโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าบอกว่าไง
ระเบิดประทัดระเบิดประทัดมันระเบิดใส่
ใช่ค่ะนี่ไปดูที่บ้านหลังนี้เลยนะ

เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่บนชั้นสองของบ้าน

อำเภอย่านตาขาวที่จังหวัดตรังค่ะ บ้านเนี้ยข้างล่างนะ
เขาเปิดเป็นร้านขายของชำคุณผู้ชมคิดสภาพนะ
เลือดอะมันติ๊งติ๊งหยดลงมาจากชั้นสองอะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปตามรอยเลือดไปไปตรวจสอบดูตรงโถง

คราบเลือดเหมือนกับโดนเช็ดอยู่ติดอยู่ที่พื้นไม้
แล้วก็เจอกระเป๋าสะพายเปิดกระเป๋าดูข้างใน
เป็นปืน สิบเอ็ด มม แล้วในรังเพลิงก็มีกระสุนบรรจุพร้อมใช้งานอยู่นัดหนึ่ง
ส่วน ผนังปูนผนังปูนก็มีรอยกระสุนเจาะเข้าไปหนึ่งรอย
แล้วที่ระเบียงด้านหลังเนี่ยนะคะติดกับจุดที่เกิดเหตุก็เจอผ้าที่เอามาใช้เช็ดเลือดซับเลือดเนี่ย
ผืนหนึ่งเจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วทางผู้กำกับที่สพย่านตาขาวบอกว่าเด็กที่ตายน่ะ
เป็นน้องอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่มสองโดนยิงเข้าที่หลังทะลุอกซ้ายโอ้โห
ตำแหน่งสำคัญเลยส่วนคนที่ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
อายุสิบสี่มสองเหมือนกันตอนเนี้ยคุมตัวเด็กสิบสองเอ่อ
เด็กสิบสี่เนี่ยนะคะเอาไว้สอบที่โรงพักแล้ว
เดี๋ยวต้องรอทางสหวิชาชีพมาสอบปากคำด้วยคุณตำรวจ
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเบื้องต้นอยากรู้
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเด็กสี่คน
เขาสนิทกันก็เลยชวนกันมาที่บ้านหลังนี้
ขึ้นมาชั้นสองแล้วตัวน้องที่ก่อเหตุน่ะ
เอาอาวุธปืนออกมาเล่นแล้วปืนเป็นปืนของตา
คุณตาเป็นอดีตตำรวจที่พัทธลุงนะเอ้าแล้วเอาปืนคุณตามา
ทำไมคุณตาไม่ห้ามหลานล่ะทำไมปล่อยให้หลานเอามาเล่น
ตาไม่รู้คุณผู้ชม แอบขโมยไปหลานแอบขโมยไป
ตาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครขโมยไปตาก็เลยไปแจ้งความว่าอาวุธปืนหาย
แล้วคิดดูสิหลานขโมยมาเก็บเอาไว้สามเดือนแล้วค่ะ
ทีนี้หลานพอชวนเพื่อนมาดูปืนเราไหม
แล้วเอาปืนออกมาโชว์จังหวะนั้นอะโป้ง
ปืนมันลั่นไงกระสุนก็ลั่นไปใส่น้อง
แล้วกลุ่มเพื่อนที่เห็นด้วยกันก็ตกใจสิว่าเกิดอะไรขึ้น
โทรบอกหนึ่งหกหกเก้าพี่ครับพี่ครับ
ช่วยเพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนผมถูกประทัดระเบิดใส่
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบมารับตัวเด็กคนเจ็บไงแต่เด็กที่เหลือนี่คือ
แยกย้ายกันหนีไปหมดแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เอาตัวมาถาม
หนูไหนเล่าให้ฟังจริงซิมันเกิดอะไรขึ้นลูกแล้วก็ผึ่ง
ถึงเพิ่งรู้ความจริงอะค่ะ
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยพอดีเขาได้นำวุฒิปืนมาด้วย
นะครับระหว่างเกิดเหตุเนี่ยก็ปรากฏว่าเอาปืนมาเล่น
ครับแล้วก็ทำให้ปืนลั่นนะครับโดนเพื่อนนะครับ
ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งเขาเองก็เป็นคนโทรแจ้ง
กู้ภัยมารับ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ทั้งหมดเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคือง อะไรกันมาก่อนนะครับ ก็ตกใจฮะ
ตามภาษาเด็กก็ตกใจครับในเบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหา
แล้วก็ต้องไปฝากที่สถานพินิจก่อนครับ
ที่ตำรวจบอกนะคะต้องถามตาวิรัติที่เป็นเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของปืนหน่อยค่ะตาหลานกับเพื่อนหลานมาเล่นน่ะ
แล้วคุณตาไม่ได้ยินเสียงปืนปั้งเลยเหรอคะคุณตาคะ
ได้ยินแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นปืนอะผมก็ปิดร้านจะกลับบ้านอยู่พอดี
เพราะเวลาช่วงนั้นผมเป็นเวลาพักผ่อนผม

เห็นได้ยินร้อง
มันแบบมันเล่นอะ
จริงไม่จริงไม่รู้บางครั้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอยู่อย่างนั้นเลย
คุณตาบอกว่าแก๊งนี้แก๊งหลานมากันบ่อย
มาที่บ้านบ่อยอยู่แล้วแล้วตาไม่ได้ยินเหรอได้ยิน
แต่ตาก็ไม่รู้ไงว่าเป็นเสียงปืนแล้วมาเปิดทีวีด้วยไงคุณบุ๊ค

แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยยังคิดว่าเป็นประทัด
ไม่รู้หรอกว่าเด็กที่มาเล่นที่บ้านเอามีอาวุธปืนอยู่ด้วย
เรื่องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับเด็กวัยสิบสี่ผู้ก่อเหตุ
ข้อหาฆ่าคนอื่นฆ่าผู้อื่นแล้วก็พรบออาวุธปืน
เดี๋ยวจะต้องนำตัวไปฝากขังที่สถานพินิษฐ์
คุ้มครองเด็กและเยาวชนที่จังหวัดตรังด้วยค่ะ